จะพาไปรู้จักกับน้องนิวสับปะเรอหญิงเพียงคนเดียวที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร
เรื่องราวของน้องนิวสับปะเลอหญิงยอดกระตันยูจะเป็นยังไงไปชมกัน
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าหลวงวัดประจำจังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีใครที่อยากจะทำ
นั่นก็คืออาชีพของสับปะเหร่อนั่นเอง
แต่ว่าวันนี้ครับน้องคนนี้เขาเลือกอาชีพนี้ที่สำคัญ
น้องเขาเป็นผู้หญิงและอายุยังน้อยอยู่เลยครับ
เหตุผลอะไรน้องเขาเลือกที่จะทำอาชีพนี้ไปชมพร้อมกันเลยครับ

สดีครับ ตอนนี้น้องนิวอายุเท่าไหร่เหรอครับ

แต่ว่าที่มาที่ไปในการเลือกทำอาชีพแบบนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าไปเลยครับ

ทำไมน้องนิวถึงเลือกที่มาทำอาชีพนี้
ทั้งที่สามารถไปทำอาชีพอื่นก็ได้
ก็ถ้าเริ่มเลยก็แม่ทำมาอยู่แล้ว
พอเวลาแม่ทำปุ๊บแล้วเรามาช่วยแม่ไปเรื่อยปุ๊บ
เราเริ่มชอบเราก็เลยลองมาหาศึกษาด้านนี้ดูว่ามันต้องเริ่มยังไง
แล้วจังหวะที่เราเฉาะแล้วน้ำราดโดนหน้าศพ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ?
ความรู้สึกตอนนั้นมันก็มีสั่นบ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าพาดขึ้นมาล่วงใส่หน้าเขาก็คือแบบจะเป็นทางนี้ผิด
แล้วเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ากำลังถือมะพร้าวอยู่เฉาะปุ๊บมันสั่นอะมันคือเหตุการณ์อะไร?
ถ้าเป็นเหตุการณ์นั้นน่าจะเกี่ยวกับศพที่เขาไม่ได้เสียแบบปกติ

ศพเขาจะแบบมันเหมือนกับว่าพี่เคยเห็นที่แบบจมน้ำตายแล้วเขาขึ้นอืดอะไรแบบนี้ไหม
แต่มันไม่ได้อึดธรรมดาก็คือจะมีเลือดจะมีน้ำนงน้ำหนองไหลอะไรแบบนี้น้ำเหลือง
ถ้าเกิดว่าคนรับไม่ได้ก็คือจะทำไม่ได้แน่นอนเพราะขนาดลูกเขายังไม่กล้าทำเลย
เวลาที่น้องนิวเนี่ยอยู่กับศพบ่อยๆ ก็อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่มองไม่เห็นมันมีบ้างไหมฮะ
มีแน่นอนเจอกับตัวเองก็มีเหมือนกัน เมื่อก่อนอย่างว่าเวลาเรามาเปิดศาลาเรามาทำงานกับแม่ แม่เขาจะมาตั้งแต่ตีสองครึ่งเราก็ต้องมา เวลาเราเปิดปุ๊บอะเล่นแหละเจอแล้ว
เมื่อเราเห็นเงาคนเดินข้างในเราก็คิดแบบว่าอ๋อน่าจะเป็นญาติแบบเขามาเฝ้าอะไรแบบเนี้ยแต่พอเวลารุ่งเช้าปุ๊บเราเดินกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งอ้าวมันก็ไม่มีใคร
นอกจากที่มาแบบเป็นเงาผ่านผ่านตะคุ่มตะคุ่มบ้าง มีแบบมาแบบได้เห็นเป็นร่างแบบเต็มๆไหมฮะ
มีแน่นอนพี่คือเราเจอแบบเป็นเจ้าของร่างเลย
อิฟทิศบูรณ์สูง
พอเราได้เงินน้องนิวเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ

ของหนูหนูไม่มีอะ

แต่ว่าอยากจะรู้จักน้องนิวมากขึ้นครับ
เดี๋ยวเราตามน้องนิวไปที่บ้านไหม

แม่ เออ
หนูเอากล้วยมาให้เนี่ย เออ รับรับนี่

นี่เป็นคุณยายของน้องนิวใช่ไหมฮะ

และอย่างรายได้ทั้งหมดที่น้องนิวเขาได้มาเนี่ย
ได้ข่าวว่าเขาให้ยายหมดเลยอะครับ

ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวอะไรทุกอย่าง

การที่เราเองจะต้องเป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้
เหนื่อย ภูมิใจมากกว่า

แล้วยายภูมิใจอะไรในตัวน้องนิวบ้างตั้งแต่

คนสู้ชีวิตในวันนี้ครับน้องนิวสับปะเหลอสาว
ที่ต้องบอกเลยว่าชีวิตของน้องนิวนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ
ต้องสู้กับความเด็ดเดี่ยวต้องสู้กับความเดียวดาย
ที่ต้องสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่
เหลือเพียงคุณยายที่เป็นที่พึ่งทางใจสุดท้าย

นิวต้องทำงานเป็นสับปะเรอรายได้ก็ไม่ได้เยอะ
แต่ว่าน้องนิวก็ยังคงที่จะสู้ต่อไปครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของคนสู้ชีวิตในวันนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สู้ชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ